คุณผู้ชมคะเรายังคงเกาะติดผลกระทบของการทำประชามติของอังกฤษที่ในที่สุดแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปสำรวจตรวจสอบชาติต่างในยุโรปเนี่ยนะคะ
ก็จะพบว่าตอนนี้มีหลายประเทศเริ่มเปิดเผยรายชื่อออกมาแล้วนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานพิเศษค่ะ
หลังผลการลงประชามติในวันนี้ชี้ชัดว่าคนส่วนใหญ่ในสหราชอาณาจักร
หลายฝ่ายต่างแสดงความกังวลถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา
โดยเฉพาะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับอังกฤษเอง
รวมทั้งประเทศอื่นในสหภาพยุโรป
โดยผลการวิเคราะห์ของศูนย์วิจัยพิวระบุว่า
ปฏิกิริยาของประเทศต่างในยุโรป

ยังจะเป็นตัวเร่งให้อีกหลายประเทศเจริญรอยตาม
โดยท่าทีของสวีเดนที่มักจะมีแนวคิดไปในทิศทางเดียวกับสหราชอาณาจักร
ทั้งด้านการเมืองและนโยบายต่างๆ
ได้สร้างความกังวลใจหลายด้านให้แก่สวีเดน
โดยเฉพาะนโยบายรับผู้อพยพ
รวมทั้งความกังวลว่าประเทศเล็กอย่างสวีเดน
จะได้รับความสนใจจากสหภาพยุโรปหรือไม่
รวมทั้งไม่แน่ใจในกระบวนการรวมกลุ่มยุโรปว่าจะเป็นผลดีหรือไม่
เพราะสูญเสียพันธมิตรการค้าเสรีไป
โดยเฉพาะเดนมาร์กที่มักพึ่งพาสหราชอาณาจักร
เพราะทั้งสองมีนโยบายค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกัน
และพบว่าชาวเดนมาร์คส่วนใหญ่ค่อนข้างจะต่อต้าน
การให้อำนาจกับสหภาพยุโรปมากกว่าที่เป็นอยู่
ขณะที่กรีซซึ่งห่างหายไปจากพื้นที่สื่อสักระยะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้โดนมรสุมวิกฤตหนี้สาธารณะอย่างหนักหน่วง
จะส่งผลให้สถานะของสหภาพยุโรปไม่มั่นคง
และทำให้กระบวนการช่วยเหลือกรีสอ่อนแอลง
อาจถึงขั้นที่สหภาพยุโรปจะขับกริสออกจากกลุ่ม
เพื่อรักษาเสถียรภาพของชาติสมาชิกที่เหลือ
จะใช้กรณีของอังกฤษมาขยายความเพื่อหวังผลทางการเมือง
ส่วนฮังการีแม้บางครั้งผู้นำฮังการี
จนกระทั่งวางแผนไว้ว่าจะมีการลงประชามติ
หากสภาแห่งชาติไม่ได้ให้ความเห็นชอบ
แต่ก่อนหน้านี้ผู้นำฮังการีก็เพิ่งแสดงความเห็นเรียกร้อง
ดังนั้นยังไม่สามารถระบุชัดเจนได้ว่า
หลังจากนี้ฮังการีจะตามรอยสหราชอาณาจักรหรือไม่
ขณะที่เบลเยี่ยมซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่สหภาพยุโรป
ว่าผู้นำสหภาพยุโรปจะถูกกดดัน
ให้เร่งรวมกลุ่มยุโรปให้ขยายตัวและแน่นแฟนมากขึ้น
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ชาติสมาชิก
เช่นเดียวกับเยอรมนีที่จำเป็นต้องเน้นให้ประชาชน
เห็นความสำคัญของสหภาพยุโรป

การที่เยอรมนีอยู่ในสหภาพยุโรปได้ประโยชน์อย่างไร

ที่มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคยุโรปเช่นเดียวกับเยอรมนี
ตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาหลายด้าน
ทั้งเศรษฐกิจตกต่ำและภัยคุกคามก่อการร้าย
ซึ่งต้นต่อของปัญหาเหล่านี้บางครั้งก็โทษว่า

ซึ่งแม้ว่านักวิเคราะห์จะมองว่าในเวลานี้
รัฐบาลน่าจะผลักดันให้เดินหน้าการรวมกลุ่มยุโรปต่อไป
เนื่องจากใกล้เข้าสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดี
แต่ผลพวงจากปัญหาเหล่านี้ที่ยังแก้ไม่ตก
อาจจะทำให้ประชาชนเกิดความเบื่อหน่าย
ได้ชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไป

จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน